มีการแถลงข่าวนะคะว่าจะมีการนำเรื่องเข้าสู่การพิจารณา

เรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ห้าถึงสิบ บาท

แต่ปรากฏว่าวันนี้เรื่องดังกล่าว
ไม่ได้ถูกนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะ

ก็ยังคงติดเรื่องของธุรการแล้วก็เรื่องอื่นอยู่ค่ะ
นายกอบศักดิ์ภูตระกูลผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่า
วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไม่ได้มีการพิจารณา
ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเพิ่ม ห้าถึงสิบ บาท
เพราะว่าไม่มีวาระนี้เข้าสู่ที่ประชุม
จากคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ อีกพอสมควร ด้านหม่อมหลวงบุญธริกสมิติปลัดกระทรวงแรงงานบอกว่าวันนี้ยังไม่มีการนำเสนอคณะรัฐมนตรีให้ปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำประจำปี สองพันห้า
ตามที่ได้มีการแถลงข่าวไปเมื่อวานนี้
เนื่องจากยังติดขั้นตอนปัญหาเรื่องของเอกสารทางธุรการ
ว่าจะสามารถนำเรื่องนี้เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีได้

ด้วยนะคะว่าจะสามารถประกาศบังคับใช้ทัน
วันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อย่างแน่นอน
ก่อนหน้านี้นะคะคณะกรรมการค่าจ้างขั้นต่ำ
มีมติว่าจะเสนอคณะรัฐมนตรีให้พิจารณาปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
โซนแยกเป็นให้ขึ้นวันละ ห้า บาทคือมี สี่สิบเก้า จังหวัด
ให้ขึ้น แปด บาท มี สิบสาม จังหวัด
ขึ้นสิบบาทมีเจ็ดจังหวัดประกอบด้วยจังหวัดอะไรบ้าง
ก็คือกรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานี
มุทรประการสมุทรสาครแล้วก็จังหวัดภูเก็ตค่ะ
การพิจารณาก็จะใช้สูตรคำนวณพื้นฐานปัจจัยทางเศรษฐกิจ
ของแต่ละจังหวัดเป็นเกณฑ์อย่างที่เคยพิจารณากันมา